คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้แล้วนะคะวันวาเลนไทน์เทศกาลแห่งความรัก
แม้ว่าจะไม่ใช่ประเพณีไทยหรอกแต่ว่าก็ทำให้คนไทยคึกคักเหมือนกัน
เพราะว่าเป็นวันที่จะมีการส่งความรักให้กับคนที่เรารักปรารถนาดีอย่างนี้นะคะ
ก็มีบรรยากาศของคนที่เดินทางกันไปซื้อดอกมุ้งดอกไม้ซื้อของขวัญแทนใจให้กับคนที่รักกันคึกคักเลยทีเดียว
เอาไปดูกันก่อนที่ตลาดแม่กิมเฮงอำเภอเมืองนครราชศรีมานะคะ
พ่อค้าแม่ค้าพากันจัดเตรียมอุปกรณ์ในการจัดช่อดอกไม้เนี่ยรอรับลูกค้าวันวาเลนไทน์นี้นะคะ
นางนันทนาบรรลุการกิจอายุ หกสิบห้า ปีเจ้าของร้านจัดดอกไม้บอกว่า
ปีนี้ราคาดอกไม้บางชนิดก็พุ่งสูงขึ้นโดยเฉพาะดอกกุหลาบราคาอยู่ที่ดอกละยี่สิบบาท
ถ้าดอกใหญ่เนี่ยเป็นดอกละสามสิบบาท แต่ก็ยังคงมีลูกค้าสั่งจองดอกไม้กันมากพอควรนะคะ
ส่วนใหญ่ขาประจำนี่แหละโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นเยอะเลยนะคะ ค่ะ
มาที่นี่กันเลยค่ะที่คุณผู้ชมรอพี่ปอถามว่าอยาก รู้ว่าใครจะได้ไปอา ใช่
แต่สิ่งที่ขวัญอยากรู้คือใครจะให้เราบ้างไหมนะ
ที่จังหวัดราชบุรีค่ะแหมมีหนุ่มสาวใจป้ามไปสั่งทำช่อที่เป็นช่อธนบัตร
มูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาท คุณน้องค่ะคณิษฐาแสงเขียว
เจ้าของร้านดอกไม้แห่งนี้นะคะเป็นคนจัดทำช่อดอกไม้ช่อนี้
เขาบอกว่าช่อเนี้ยทางร้านใช้เวลาทำหนึ่งวันเต็มเต็มปกติช่อธนบัตรเนี่ย
ของร้านเนี่ยก็มีหลายราคานะคะเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย
แล้วจริงคนที่มาสั่งเขาสามารถกำหนดได้เลยแหละ
หรือว่าบางคนก็จะเอาธนบัตรมามอบให้นะคะให้ทำ
ส่วนสินค้าอย่างเช่นดอกไม้สดดอกไม้แห้งก็ได้รับความนิยมเหมือนกันค่ะ
ก็ถือว่าบรรยากาศปีนี้คึกคักมากสวนกระแสเศรษฐกิจค่ะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะให้เป็นความรู้ก็แล้วกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ในเพจธนาคารแห่งประเทศไทยเขาเคยโพสต์ไว้นะคะ
วอนขอประชาชนอย่าเอาธนบัตรไปขีดเขียน
ประทับตาพับหรือประดิษฐ์ใดเนื่องจากว่าอาจจะทำให้ธนบัตรเนี่ย
ชำรุดก่อนที่ควรจะเป็นค่ะ คือเอาไปพับถ้าฉีกขาดก็กลายเป็นธนบัตรชำรุดแล้วนะคะ
ค่ะ ช่อใหญ่นี่แบงค์พันทั้งนั้นเลย ช่วงวาเลนไทน์อย่างนี้ค่ะ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่วัยรุ่นนิยมทำก็คือติดสติ๊กเกอร์รูปหัวใจ
นี่ลูกสาวที่บ้านก็บอกนะเดี๋ยวไปซื้อสติ๊กเกอร์รูปหัวใจ โอ้
ไปติดเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ ปีนี้เนี่ยก็มีวัยรุ่นหนุ่มสาวไปซื้อสติกเกอร์รูปหัวใจที่ร้าน gift shop กันเยอะเลย
ร้านนี้ชื่อร้านบ้านหวานอยู่ที่ตลาดสดสนามม้าเทศบาลเมืองนางรองบุรีรัมย์แล้วก็ไปเลือกซื้อดอกกุหลาบประดิษฐ์ตุ๊กตากันหลากหลายชนิดนะคะ
นางสาววรนุษย์เนติวสินหรือเจ๊หวานเจ้าของร้านบอกว่าจัดโปรโมชั่นพิเศษด้วย
ช่วงนี้ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ และห่อของขวัญให้ฟรี จะได้เป็นการดึงดูดลูกค้าค่ะ
ก็คาดว่าบรรยากาศซื้อของขวัญมอบให้คนรักจะคึกคักตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะ
นอกจากเรื่องความรักของคนหนุ่มสาวแล้วเนี่ยไปดูกิจกรรมส่งความสุข
มอบความรักให้สัตว์ป่าในวันวาเลนไทยกันบ้าง
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีก็มีเหมือนกันเทศกาลแห่งความรัก
มอบอาหารให้สัตว์แต่ละชนิดที่ตัวเองชื่นชอบ
อย่างเช่นให้หนอนในหลอดแก้วที่ตกแต่งด้วยลวดลายหัวใจให้กับเจ้าเมียแคทค่ะ
หรือว่าจะให้หวานเย็นขาหมูรูปหัวใจให้กับสิงโตขาว
ผลไม้ที่มีสีแดงเช่นชมพู่แตงโมตัดแต่งเป็นรูปหัวใจประดับบนกิ่งไม้ให้น้องลีเมอร์ก็มี
เลือกได้เลยคือชอบแบบไหนชอบสัตว์ตัวไหนนะคะ
จากนี้ทางสวนสัตว์ยังทำการตกแต่งสถานที่ภายในสวนจัดแสดงให้เต็มไปด้วยดอกไม้

พร้อมให้คู่รักแล้วก็ครอบครัวได้ถ่ายภาพกับซุ้มหัวใจ

ก็เนี่ยแหละค่ะมีตั้งแต่วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ด้วย
กุมภาพันธ์นะคะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ได้ให้ความรักกับสัตว์